เมื่อวานนี้นะคะที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองค่ะ
มีคนไปพบว่าเด็กชายอายุแปดขวบถูกทิ้งไว้ลำพังนั่งกอดตุ๊กตาร้องไห้
คนที่เห็นเขาก็สงสารนะคะเข้าไปถาม
เขาก็บอกเขาก็เล่าให้ฟังแหละเขาบอกว่าแม่เอาหนูมาวางไว้ตรงนี้
คนตามหาแม่จ้าละวันเลยนะคะ
สรุปสุดท้ายไปเจอแม่แล้วแม่บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะทิ้ง
แต่นัดกับพ่อไว้ว่าให้พ่อมารับตัวเอาไปเลี้ยงแต่พ่อไม่มาสักทีเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพชายโยรับแจ้งเหตุค่ะเด็กชายถูกเอามาปล่อยทิ้งไว้คนเดียวนั่งอยู่คนเดียวแบบเนี้ย
ไปเจอเด็กผู้ชายคนนี้ชื่อเด็กชายเอนามสมมุตินะอายุแปดขวบค่ะ
กอดตุ๊กตาร้องไห้อยู่คนเดียวแล้วก็มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยนั่งคุยด้วย
นั่งปลอบใจต่อมาค่ะสักพักหนึ่ง นางสาวบีนามสมมุติอีกนะ
อายุสามสิบหกปีรับว่าเป็นแม่เดินทางมารับตัวเด็กชายคนนี้ไป
แต่ก่อนที่จะมารับตัวตำรวจต้องเรียกไปพูดไปคุยไปสอบถามก่อน

เรื่องต้นนางสาวบีผู้เป็นแม่ให้การว่า
ดิฉันนี่แหละก็เป็นแม่แท้ของน้องคนนี้
แยกทางกับพ่อของเขาตั้งแต่น้องคนนี้อายุหนึ่งเดือน
เลี้ยงดูลูกลำพัง วันที่ยี่สิบเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
เธอได้รับการติดต่อจากอดีตสามี
อดีตสามีบอกว่าเดี๋ยวจะมารับลูกชายไปเลี้ยงนะ
ก็เลยนัดเจอกันนัดเจอกันที่สาลาริมถนนสายเอเชีย
วันนั้นเองเธอบอกว่าเธอมีธุระด่วน
ก็พาลูกมานั่งรอสักพักหนึ่งแต่มันมีธุระด่วนจริง
ก็เลยปล่อยลูกชายไว้จุดนี้
แล้วก็รีบออกไปทำธุระกับสามีใหม่
เพราะอดีตสามียืนยันว่าเดี๋ยวจะมารับลูกคนนี้
ตามวันและเวลาที่กำหนดไว้จากนั้นผ่านไปห้านาทีเท่านั้นเองค่ะ
ได้รับโทรศัพท์จากอดีตสามีอดีตสามีบอกว่า
มาไม่ได้แล้วนะติดธุระเหมือนกันเธอก็เลยตกใจค่ะ
รีบวกรถกลับมาเลยกลับมารับลูกชาย
ก็มาเจอว่านั่งร้องไห้อยู่ในปั๊มน้ำมัน
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยนั่งอยู่ข้างให้การช่วยเหลือแล้ว
ถามว่าตั้งใจทิ้งลูกหรือเปล่าเนี่ยเธอยืนยันนะเธอยืนยันว่า
ไม่ได้มีเจตนาทิ้งลูกแต่อย่างใด แต่อดีตสามีไม่มารับเอง
เธอก็ตกใจเหมือนกันรีบกลับมารับลูกนี่ไง
ไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้งจากนั้นพนักงานสอบสวนนะคะ
กล่าวตักเตือนและลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานค่ะ